ที่มีการปลดล็อกกัญชาไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะ
ไม่ได้หมายความว่าเสรีไปซะทุกอย่างนะคะ
เน้นทางการแพทย์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ
ทีนี้ค่ะกัญชาเสรีพอเกิดขึ้น
คุณบีมสารันยูดารานักแสดงที่ก่อนหน้านี้เคยสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับใบกระท่อม
จนกลายเป็นคำว่าพลังใบไปแล้วเนี่ยนะคะล่าสุดไปอีกค่ะ
คุณบีมคนเดิมนี่แหละออกมาไลฟ์สด
ขณะที่ขี่เจสสกีไปที่รัฐสภาเขาไปถึงแล้วเขาพูดว่าอะไรบ้างดูคลิปค่ะ
ขอบคุณที่ท่านทำให้ประเทศเราสามารถคุยกับประเทศอื่นได้ว่ากูดูดเหนือได้
อย่างถูกกฎหมายขอบคุณนะครับ เราก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวมาเมืองไทย
เยอะขึ้นอีกมหาศาลเพราะว่า ฝรั่งมาภูเก็ตมาสมุย
มึงขึ้นมา แสดงตัวโดนรวบครบ ขอให้แอปปลูกกัน
อย่าเป็นแอปล่อซื้อนะท่าน ขอนะฮะ โอเค ขอบคุณครับผม
กูชอบมึงอย่างเดียวตรงเนี้ยไปแล้ว พลังเขาเยอะไม่มีตกจริงๆนะ
ก็พลังใบโอ้โหเอานี่เป็นคลิปนะคะ
ที่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เจ้าตัวขี่เจสสกีไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา

ขอบคุณคนที่ผลักดันให้ปลดล็อกกัญชา
แม้จะยังไม่มีกฎหมายมารองรับก็ตามนะคะ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ค่ะ
เยาวชนเขาบอกอยากให้รัฐบาลเร่งออกกฎหมาย
มาควบคุมให้ชัดเจนนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวก็ว่ากันไปนะคะ

คุณสุภาชัยใจสมุทรสสพักภูมิใจไทย

ถึงกฎหมายและข้อห้ามการจำหน่ายกัญชา
ให้กับเยาวชนถึงแม้ว่าจะมีการปลดล็อกแล้วก็ตาม
และบางคนบอกว่ามันเป็นสมุนไพร
นายสุภาชัยบอกว่าพรบกัญชา
ผ่านการลงมติด้วยคะแนนท่วมท้น
กำลังอยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมธิการวิสามัน
มีการระบุข้อห้ามไว้ชัดเจนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ขายผลิตภัณฑ์กัญชาที่ไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์
มีใบรับรองครบถ้วนแต่คุณเนี่ย ห้ามขายให้เด็ก
ห้ามขายให้สตรีมีคันห้ามขายให้สตรีที่ต้องให้นมบุตร
ห้ามขายให้ใครก็ตามที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกำหนด
เนื้อหาตรงนี้อยู่ในพระราชบัญญัติชัดเจนและจะถูกบังคับใช้แน่นอน
เมื่อมีการพิจารณาไม่เกินสามเดือนค่ะ
ในอนาคตข้อห้ามเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
เพราะอย่าลืมว่าพรบฉบับนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
ยิ่งใช้กันในทางกฎหมายผิดมากเท่าไหร่
กฎหมายอยู่ระหว่างการพิจารณาสามารถแก้ไขได้เพิ่มเติมเนื้อหาได้
อาจจะเข้มงวดมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ถ้าประชาชนไม่ช่วยกันโดยไม่ใช้ประโยชน์กัญชา
คำว่ากัญชาอย่างเสรีเนี่ยมันจะต้องเสรีบนความรับผิดชอบ
กัญชามีโอกาสที่จะกลับเข้าไปอยู่ในกรง
คือหมายถึงว่าผิดกฎหมายได้อีกครั้ง
คือต้องอยู่กับคนที่ใช้ค่ะ
ว่าสามารถควบคุมได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้ไป
อย่างที่บอกมันคืออยากจะให้ใช้ทางการแพทย์มากกว่า

อย่าใช้ในทางที่มันผิดนะฮะ